ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ค่ะ
แต่อยากให้ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่ง
คืนวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เมษายนช่วงเคอร์ฟิลล์
แต่กลับมีตำรวจนอกเครื่องแบบ
นั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่หน้าบ้านในซอยจรรย์สนิทวงศ์เจ็ดสิบ
แล้วก็มีสายตรวจของสนบางพลัดไปตรวจสอบแล้วก็เถียงกันค่ะ
แล้วช่วงนี้เคอร์ฟิวเนาะ เนาะ ตอนนี้เลยครับไปอย่าให้ผมมาอีกรอบ ครับครับครับ

ไปตั้งด่านอีกนะ ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ เอาเก็บดิ เก็บดิ เก็บเลย พูดดี
ได้มั้งพี่ เอาผมพูดไม่ดีไงครับ ไม่พี่
พูดดี ผมไม่ได้บอกพี่
พูดไม่ดี เราทำงานอะไร ลูกพี่ทำงานอะไร

อะไรเหรอพี่ผมเป็นคนธรรมดาประชาชนทั่วไปอะพี่ นั่นแหละ เราเราเราก็รู้ดิแล้วมันโคยฟงเคอร์ฟิวอะไรอะ เอาเก็บพี่

ครับ ผมไม่ได้ว่าพี่
เพื่อนพี่อะพูดจาให้มันดีนะ
อ้าวโทษทีโทษทีเอ้าเพื่อนพี่

ผมประชาชนผมไม่ได้ขี้ข้าพี่ เออ

ทำไมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

กลับกินเหล้าในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์เอง

ทำไมไม่จับตัวไปดำเนินคดีเลย

เดี๋ยวถ้ากลับมารอบสองยังมีอีก

ลูกชายกับเพื่อนนั่งกินเบียร์กันอยู่สามคน

แล้วก็ทะเลาะกับตำรวจเป็นเพื่อนของลูก
ซึ่งก็เป็นตำรวจเหมือนกันนั่นแหละเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
เพื่อนมาหาลูกก็เลยนั่งดื่มกัน

แม่ก็ทำอาหารให้กินก็ขึ้นไปนอนกัน
ชั้นสองของบ้านไม่รู้ว่าลูกชายกับเพื่อนอะ

ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน

แม่บอกว่าเรื่องเสียงดัง
ก่อความรำคาญหรือเปล่าแม่ไม่รู้หรอก

ส่วนตัวมองว่าเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้าตำรวจสายตรวจพูดจาดี

ก็เลยปะทะคารมกัน
อย่างในคลิปแม่บอกแบบนี้นะคะ

ช่วงตีหนึ่งฝ่าเคอร์ฟิลล์ผิดพรกฉุกเฉิน

ฟังจากแม่แม่ มันงงไหมล่ะ

สังเกตการณ์ที่บ้านหลังนี้อีกรอบค่ะ

คุณนัทพงศ์ก็เลยโทรหาแม่อีกรอบหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน
คราวนี้แม่บอกว่าไม่ขอพูดอะไรละ

ก็พร้อมจะปฏิบัติตามถ้ามีคำสั่งอะไรออกมา

แถวนั้นก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าปกติแล้วบ้านหลังนี้
ล้อมวงกินเหล้ากันที่โต๊ะม้าหินตรงนี้เป็นประจำ
ช่วงเคอร์ฟิลล์เห็นอยู่วันหนึ่งก็คือวันที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
เพราะคนในบ้านไม่มีใครดื่มเหล้านอกจากลูกชายเจ้าของบ้าน
ก็ดื่มเหล้ากับเพื่อนที่นานทีก็จะมาหากันทีนึง
ไม่ค่ะไม่ประจำนอกจากจะมีงานวันเกิดค่ะงาน

กี่คน
ส่วนมากก็จะมีงานวันเกิดนะคะเขาเขาไม่ประจำ

ก็เพิ่งจะมีวันนั้นวันเดียวนะคะ

ปกติคนนั้นไม่ใช่ไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมครับ?

มีมีนั่นแหละเห็นสองคนนะคะนั่งกิน

ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ไม่บ่อย

ครับป้า มัน ตอน
รู้ว่าคือขึ้นไปขึ้นไปนอนแล้วก็ไม่ได้สนใจตรงนี้

ว่าหลังจากเกิดคลิปนี้ขึ้นมา
มันมีคำถามตามมาว่าทำไมตำรวจ
ไม่แจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเลย

หรือว่าฝั่งนี้เป็นตำรวจ
แต่ทำไมทั้งที่เป็นตำรวจแม้ว่าจะนอกเวลาทำงาน

ระงับเหตุไปห้ามปรามให้เข้าบ้านไปซะเนี่ย

เป็นประชาชนทั่วไปตำรวจก็อาจใช้ดุลพินิษฐ์ได้
จะแจ้งไม่แจ้งข้อหาก็แล้วแต่ตรงนั้นใช่ไหม

อันนี้เขาลักษณะแบบเตือนแล้วก็ให้คุณกลับเข้าบ้านไปซะ

แต่ทีนี้ในทางตำรวจเนี่ยพอเขาตรวจสอบแล้วพบว่า
คนที่ฝ่าเคอร์ฟิลล์มานั่งกินเหล้ามั่วสุมตรงนี้เป็นตำรวจจริง

ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะฮะ
ถ้ามีความผิดจะเอาผิดทั้งวินัยและอาญา

นะครับล่าสุดนะครับ พลตมตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดนะฮะ
ซึ่งดูแลพื้นที่สอนอบังพลัดนะครับ
ได้สั่งการให้พันธมตเอกจิรพัฒน์พรมสิทธิการภูมิกับการสอนอบางพลัด
ตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้โดยเร่งด่วนนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าในคลิปนั้นสามคนเนี่ย

ที่กินเหล้าอยู่ตรงนี้ม้าหินอ่อนตรงนี้

มีร้อยตำรวจโทนพวิทย์วชิราปัญญานนท์เป็นรองสารวัตรฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานเจรตำรวจ
อีกคนนึงคือร้อยตำรวจโทภูมิมั่นเมืองรองสารวัตรสังกัดสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจนะฮะ
อีกคนนึงก็ลูกชายเจ้าของบ้านชื่อนายนพเดชภูมิพลึกนะฮะ
ซึ่งตอนนี้นะครับความผิดชัดเจนก็คือ
สุมกันณสถานที่ใดในสถานที่แออัด
ซึ่งเป็นการมั่วสุมกันในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
เป็นความผิดตามพรกรฉุกเฉินมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ตอนนี้ได้สั่งให้พนักงานสอบสวนสนบังพลัด
แจ้งข้อกล่าวหากับตำรวจทั้งสองนาย
แล้วก็ให้อีกคนนึงที่เป็นชาวบ้าน
คือนายนพเดชเนี่ยมารับทราบ
ข้อกล่าวหาที่สอนอบางพลัด ค่ะ
ก็โดนแน่ฮะใช่แม่